ทุกผู้ชมครับมีกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนนะฮะ
เขายกพวกไปหาคู่อรินะครับ แล้วทีเนี้ยทางฝั่งคู่อริเนี่ย
เขาก็หนีนะหนีไปขอความช่วยเหลือจากนี่ฮะ
ทางผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ข้าง
คนที่โดนยิงเนี่ยเหรอคะ เอ้า ถูกต้อง
ฝั่งนั้นก็ยิงใส่เข้ามาเลยกระสุนนี่ฮะโดนเจ้าของบ้านฮะ
นี่ไง โดนลูกหลงเข้าไปคุณสุรเดชนะครับอายุยี่สิบเก้าปี
กระสุนที่ยิงเนี่ยเข้าโคนขาขวาสองนัดโคนขาซ้ายอีกหนึ่งนัด โอ้โหตายแล้ว
นี่เจ็บเลยนะฮะอยู่แคร่ใต้ต้นไม้แถวบ้านตัวเองนี่แหละ
ในพื้นที่ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ กู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แถวจุดที่คุณสุรเดชถูกยิงเนี่ย มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัว ตำรวจสพเมืองชนบุรีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บหลักฐานต่างเอาไว้นะครับนี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
โอ้โหดูสิ นอนอยู่บ้านดี อยู่เฉยแท้เลยอะ
วัยรุ่นมันมีเรื่องกันกลุ่มหนึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือที่บ้าน
โดนยิงฮะคือมันจะยิงกลุ่มวัยรุ่นคู่อริกันนั่นแหละ
กระสุนโดนเจ้าของบ้าน คือเป็นสิบไม่น่าเชื่อนะไม่โดนกันเองนะฮะ ค่ะ
นี่มาโดนเจ้าของบ้านนะครับ โดนคนอื่นเขาเฉยเลย
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่มีบ้านเนี่ยปลูกติดกันอยู่หลายหลังนะฮะ
นอกจากบ้านหลังที่คุณสุรเดชนอนอยู่ที่แคร่แถวบ้านแล้วเนี่ย
ยังมีบ้านของชาวบ้านแถวนั้น ถูกรูกระสุนปืนเข้าไปนี่ฮะ
ถูกกระสุนปืนเข้าไปเป็นรูเลยนะฮะทะลุผนังเลยนะครับ
ทะลุประตูบ้านก็มี กลุ่มรุ่นน้องของคนเจ็บนะฮะ
มีจุดที่นั่งกันอยู่เมื่อคืนเนี่ย ยังมีรอยเลือดอยู่ที่โต๊ะไม้ด้วยนะฮะ
ตรงนี้นะครับ น้องสาวของคนเจ็บบอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังพาลูกเข้านอนนะฮะ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
พอออกมาดูเห็นวัยรุ่นเป็นสิบคนไล่ตีไล่ฟันกัน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นฝั่งที่ถูกไล่ตีไล่ฟันเนี่ยตอนนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่หลังบ้านยายของเธอ
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่ตีก็วิ่งมาแล้วมาขอความช่วยเหลือจากพี่ชายเธอ
ก็คือนายสุรเดชที่นอนอยู่ที่แคร่แถวบ้านพี่ชายก็พยายามจะช่วยห้าม
ปรากฏว่าอีกฝั่งนึงเอาปืนมายิงใส่นะฮะคือจะยิงใส่คู่อลิแหละ
กระสุนเนี่ยโดนพี่ชายของเธอ ยืนยันว่าเธอกับครอบครัวรวมทั้งพี่ชายไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน อยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ส่วนอาการของพี่ชายตอนนี้ อาการหนักยังไม่พ้นขีดอันตราย
เนื่องจากกระสุนที่เข้าไปเนี่ยหมอบอกว่าตอนนี้เลือดยังไหลไม่หยุดนะฮะ
ทางโรงพยาบาลต้องการเลือดกรุ๊ปบีด่วนเลยเพื่อใช้ในการผ่าตัดช่วยเหลือ
เขาก็เลยมาช่วยว่าเนี่ยมาช่วยพี่มึงหน่อยพี่มึงโดนยิง อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอาง่ายๆก็คือพี่เราอะไม่ได้เกี่ยว
ใช่ไม่เกี่ยวข้องเลย แต่ทีนี้เขาจะไม่ออกมาช่วยก็มันก็ไม่ใช่เรื่อง
เขาโฟกัสหรือว่าตั้งใจมาตีใครโดยเฉพาะไหม

ตีหมดเลยใครนั่งอยู่ก็คือตรงนั้นก็ต้องโดน
แต่จังหวะที่ว่าพี่ออกมาช่วยรุ่นน้องที่ว่านั่งอยู่ข้างบนด้วยโทรมาบอกมาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไม่รู้สาเหตุ
เพราะบ้านเขาก็พังเหมือนกันอยู่ดีก็เข้าไปเอาเครื่องครัว
บ้านเขาเอามีดเอาอะไรมามาเหมือนกัน
คุณสุรเดชตรบรำนะครับอายุยี่สิบเก้าปี
เราลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในซอยระแวกใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ

นะฮะสิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีเมื่อวานนี้
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้ามา

จากนั้นกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันนะครับ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ย้อนออกมา
ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
อยู่หน้าปากซอยทางเข้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ

กลุ่มรถจักรยานยนต์แล้วมีรถเก่งด้วย
นี่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ขี่วนเวียนเข้ามาในซอยลักษณะมาดูลาดเหลาก่อน
จากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป

แต่เป็นเหตุการณ์ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ

ที่เป็นกลุ่มที่ถูกมาทำร้าย
อายุสิบแปดปีนะครับชื่อต้น
ต้นบอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวเขากับเพื่อนเจ็ดแปดคน นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่หลังบ้านยายของคนเจ็บ
คู่กรณีเนี่ยมากันสิบกว่าคนขี่จักรยานยนต์มาหลายคันมีรถเก๋งอีกคันนึง
ขับเข้ามาในซอย พอมาถึงเนี่ยหนึ่งในกลุ่มคู่กรณี เดินมาหาแล้วถามว่าเฮ้ยมึงจะหนีไปไหนกัน
พอสิ้นเสียงเท่านั้นแหละ กลุ่มพวกนั้นอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืน
วิ่งไล่ฟันไล่ตีเขา กลุ่มของพวกเขาก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอด
ต้นบอกว่าต้นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปไปขอความช่วยเหลือจากทางฝั่งของคุณสุรเดชนะฮะ
นอนอยู่ที่บ้านนะฮะ แต่กลายเป็นว่าฝั่งนั้นเนี่ยเอาปืนยิงใส่เข้ามา
แล้วโชคร้ายมากกระสุนเนี่ยไปโดนเจ้าของบ้านคือคุณสุรเดชนะครับ ค่ะ
ส่วนปมสาเหตุต้นบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คาดว่าหนึ่งในกลุ่มของเพื่อนๆผมนี่แหละ
อาจจะมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัว มาดำเนิน คดีให้ได้พี่อยากจะถาม
ไม่อย่างนั้นกลุ่มพวกผมคงไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยทีเดียว
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบ มีปัญหากัน
เคยมีปัญหามาก่อนหรืออะไรแบบนี้

อยู่ดีบุกเข้ามายิงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็นั่งเรียนปกติทุกวันกันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไร
อืมเราเองเรามองหน้าตาของคนที่มาเนี่ย
รู้จักใครสักคนไหม
รู้จักใครเลยครับเพราะผมไม่เคยคุ้นหน้าไม่เคยเห็น
แม่เลี้ยงของนายสุรเดชคนเจ็บนะครับบอกว่า
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงวัยรุ่นนะฮะ ที่เป็นวัยรุ่นผู้หญิง

บอกกับตำรวจว่าสาเหตุมาจากเรื่องเสื้อ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยคบหากับหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุ
แล้วเลิกกันไป แล้วมามีแฟนใหม่
เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกไล่ทำร้าย
แต่แฟนเก่าที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ยอมคืนเสื้อให้เธอ
เธอก็เลยบอกแฟนใหม่ที่อยู่ในกลุ่มของที่ถูกไล่ทำร้าย
ทำให้แฟนใหม่เนี่ยเขายกพวกไปหาเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องการจะเอาเสื้อคืน
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้กลุ่มแฟนเก่า
ก็เลยพาพวกยกมาหา
ยกพวกมาหาเพื่อจะเอาคืนเหมือนกัน
ซึ่งเธอมองว่าแค่เรื่องเสื้อเนี่ย
ต้องถึงขั้นไล่ตามยิงตามฟันตาม

แล้วทีนี้ลูกเลี้ยงของเธอเนี่ยคือสุรเดชเนี่ย

ขอความช่วยเหลือก็พยายามเข้าไปห้าม กลับถูกยิงจนบาดเจ็บ
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้แล้วฝากบอกไปถึงเด็กกลุ่มที่ก่อเหตุด้วย
ว่าอย่าใช้ชีวิตประมาทนะ ถ้ายิงคนผิดแล้วเขาถึงขั้นตายขึ้นมาเนี่ย
เอาเขาเสื้อเขาไป แล้วเขาไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
พี่ชายไอ้เด็กคนนี้ก็เลยไปหาไอ้คนที่รักขโมยว่ามึงรักขโมยเสื้อน้องกูจริงไหม
เขาบอกว่าจริงถ้าจริงกูเหนียวมึงนะกูล่อมึงนะ
ที่เขาให้ปากคำกับร้อยเวรเมื่อคืน
ว่าเจ้าตัวคนที่มีปัญหานะเขาก็ไม่ได้แบบแสดงตัวหรืออะไร

ใช่ก็ไม่ได้แสดงตัวไม่ได้อะไร
ก็บอกใครรู้อะไรก็บอกเขาไป
ตำรวจเขาจะได้ไปสืบหาเอาจะได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าคนเจ็บเขาก็ไม่ยอมเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเขา
ตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

เพื่อติดตามกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนปมสาเหตุที่แน่ชัดยังไม่สามารถระบุได้ เดี๋ยวต้องเรียกฝั่งคู่